คุณผู้ชมเคยเป็นเด็กหอมาก่อนไหม
เคยฉันเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์ค่ะถูกต้องอยู่เหมือนกันค่ะตอนเรียนมหาลัยคุณก็เคยอยู่ห่อ
ถูกต้อง คุณก็เคยอยู่หอถูกไหม ใช่ค่ะ
ผมก็เคยอยู่หอเหมือนกันและอาหารที่จะทานเป็นประจำก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อร่อยมาก ถ้ามีการต้มน้ำก็ว่ากันไป
มีกระทะไฟฟ้าก็ว่ากันไป
แต่ถ้าไม่มีล่ะ ทำยังไง ทำยังไงอะ
ยังไงอะ แบบนี้เอาไหม

หม้อมาต้มมาม่าของเซเว่นเลย
ก็เอาหม้อไปที่เซเว่นมันซะเลย
ไปกดน้ำร้อนเหรอคะ ใช่แล้วครับ
เพราะที่ร้านสะดวกซื้อเขามีน้ำร้อนเอาไว้ให้บริ

แล้วเราก็แกะซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช่
แล้วก็ราดน้ำลงไปเท่านั้นเองคุณก็จะได้กินแล้ว
สบายไม่ต้องมีกระทะไม่ต้องมีหม้อมีเตาที่หอก็ได้แล้ว

แล้วตอนถ่ายนะแหมพนักงานก็จะได้ไปถ่ายน้องเขา

อุ๊ยเขิน บางทีเขินมากยกหม้อปิดหน้า ไม่ได้กินนะ
ร้อนกันพอดีให้ดูขำ ค่ะ
เป็นวิถีเด็กหอนะที่เรานำมาดูกันนะคุณผู้ชม